ณตอนนี้นะคะทุกพักการเมืองต่างเดินหน้าปราศัยหาเสียงนะคะเพราะว่าช่วงโค้งสุดท้ายแล้วจริงๆจะถึงวันเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคม
พลังประชารัฐนะคะทุกเวทีปราศัยก็จะเห็นคลิปของพลเอกประยุทธ์จันโอชาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรค
แล้วก็ทางพรรคบอกว่าเสียงตอบรับดีมากนะคะในทุกๆคลิปทุกครั้งที่ปล่อยคลิปเนี่ยเสียงตอบรับจากประชาชนดีมากแล้วก็ล่าสุดในเพจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะใน เฟซบุ๊ก นะคะก็มีคลิปล่าสุดออกมาความยาวห้าสิบสามวินาทีลองไปดูคลิปนี้กันดูหน่อยค่ะ
มานานแล้วตั้งแต่เกิดมาแล้ว เราต้องเดินหน้าไปด้วยความเข้าใจร่วมกัน
ต่อไปเราจะต้องทำต่อจากของเดิมที่มานี่แหละ หลายอย่างต้องเริ่มใหม่ หลายอย่างต้องเพิ่มขึ้น
แต่ต้องช่วยกันนะครับด้วยสองมือ หกสิบแปด ล้านหัวใจเดินไปด้วยกันข้างหน้า
อย่าลังเลใจ ขอให้ทุกคนก้าวไปกับผม

ทีนี้ในส่วนของพักพลังประชารัฐเขาบอกแบบนี้นะคะ
นายพุทธิพงศ์ปุณกันประธานยุทธศาสตร์กรุงเทพเดี๋ยวจะมีเวทีปราศัยใหญ่นะคะ
ปกติจะเปิดคลิปแต่ครั้งนี้จะเป็นอะไรให้รอติดตาม
ไม่รู้จะไปเองหรือเปล่าครับหลังจากเปิดคลิปไปแล้วเนี่ยเสียงตอบรับดีนะคะ
แต่ก็มีพักอื่นโจมตีเหมือนกันแต่ทุกอย่างทำอย่างรอบครอบ
ตามที่กรกตตอบว่าอะไรทำได้หรือไม่ได้ในส่วนของพลเอกประยุทธ์นะ
ทางพักบอกว่าทำตามกฎกติกาทุกอย่าง

วันนี้คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์แคนดิเดตนายกของพักเพื่อไทย
ไปช่วยผู้สมัครปราศัยหาเสียงที่นครราชศรีมานะครับ
ก็ย้ำว่าถ้าประชาชนไม่ต้องการให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อ
ต้องเลือกพักเพื่อไทยอย่างถล่มทลาย
ถ้าพี่น้องประชาชนไม่ต้องการให้พลเอกประยุทธ์มาเป็นนายกต่อ
ต้องเลือกเพื่อไทยเท่านั้นและต้องเลือกเพื่อไทยอย่างถล่ม

ส่วนช่วงค่ำที่ผ่านมาพรรคเพื่อชาติเปิดเวทีปราศัยใหญ่ที่บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับได้ยกเหตุผลภารกิจของพรรคในการที่จะส่งพลเอกประยุทธ์กลับบ้านครับ
แต่เผด็จการคนที่จัดการได้ดีที่สุด คือคนกรุงเทพมหานครพี่น้องที่รัก
สมรภูมินี้อยู่ที่กรุงเทพมหานคร ไม่ว่าเหตุการณ์ใดๆก็ตาม การจัดการเผด็จการอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
ผมไม่ชวนให้พี่น้องไปชุมนุมให้บาดเจ็บล้มตายกันอีกแล้ว แต่ผมชวนพี่น้องกรุงเทพมหานคร วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ แปดโมงเช้าเป็นต้นไป
เรามาปราบเผด็จการด้วยกัน
มาจัดการเผด็จการด้วยกัน
ที่กรุงเทพมหานคร คนกรุงเทพมีหน้าที่จัดการเผด็จการ
ก็ทุกพักถ้าจะเปิดเวทีปราศัยช่วงเย็นค่ำแบบนี้ก็วันศุกร์นี้ก็วันสุดท้ายแล้ว
สนามสุพัชลาศัยตรงนั้นเนี่ยมีดีเบตครั้งสุดท้ายท่านติดตามตั้งแต่หก
โมงเย็นเลยนะจะไปดูเองสดตรงนั้นก็ได้นะครับ
ค่ะและวันอาทิตย์วันเลือกตั้งตั้งแต่แปดโมงเช้าเปิดหีบเนี่ย
ใช่ท่านก็เปิดไทยรัฐทีวีดูไปเลยทั้งวันทั้งคืนจนนู่น
นะฮะนับคะแนนฟอร์มทีมจัดตั้งรัฐบาลกันให้เลย
ตอนนั้น อยากให้อยู่กับเราตลอดทั้งวันนะคะ